ดูเรื่องนี้ก่อนเพราะเรื่องนี้จำเป็นต้องได้รับการแก้ไขนะคะ
คุณยายวัยหกสิบหกปีคนหนึ่งแกปั่นจักรยานแกก็ปั่นของแกปกติ
ปรากฏว่าแกเสียหลักท่อค่ะมันไม่ค่อยเรียบ
เสียหลักตกแล้วก็ล้มลงไปตรงปากท่อแต่ปรากฏว่าไอ้ตรงปากท่อเนี่ย
มันดันมีแหลกเหล็กแหลมโผล่ออกมาเสียบเข้าขาแกสองข้างเลยนะคะ
สองข้าง สองข้างเลยคุณผู้ชมลองไปดูค่ะ ครับ
อยู่เฉยไม่ร่วงหรอกไม่ร่วง
คือต้องบอกคุณยายโชคร้ายจริงจริงค่ะ คือล้มก็ว่าแย่แล้ว
เสียบข้างเดียวก็ว่าหนักแล้ว อืมนี่สองข้างเลยค่ะ โอ้โห
ขออนุญาตเบอร์ภาพคุณผู้ชมเสียบแบบนี้เลยค่ะ
คุณยายจุธาทิพย์พลอยรัฐอายุหกสิบหกปีนะคะ
ถูกเหล็กขอบปูนคุณเคยเห็นใช่ไหมว่าเหล็กขอบปูนเนี่ย
มันหนาแล้วมันก็เป็นเกลียวอะ
เป็นแบบนั้นเลยอะเสียบเข้าไปคาขาสองข้าง
นี่นี่คุณผู้ชมฮะโอ้โห
คือแกล้มมาตรงนี้พอดีเพราะว่าแหม่ดูสภาพสิ
ก็พยายามปั่นจักรยานซ้ายสุดถูกไหมล่ะ
ไปปั่นกลางเลนถนนก็ไม่ได้แกก็โดนรถชนอีก

เสียหลักล้มตกตรงขอบไปนิดเดียว
ตัวแกก็ล้มทับเข้ามาตรงเหล็กเนี่ยค่ะ

กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์เครื่องตัดทางนะคะ
ตัดเหล็กแหลมที่เสียบคาขาทั้งสองข้างของคุณยายจุธาทิพย์ออก

โอ้โหแต่ว่า๒๐นาทีสำหรับคุณยายเนี่ยหนักมาก

จังหวะที่ตัดเหล็กออกได้คุณยายแกเริ่มหมดแรงแล้วหน้าซีดแล้วนะคะ
กู้ชีพก็ต้องเร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลโรงพยาบาลพระนั่งเก้าทันที
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงปากซอยรัตนาธิเบสยี่สิบสองแยกสิบห้านะคะ

คุณยายจุธาทิพย์เนี่ยปั่นจักรยานมา
แล้วพลาดตกลงข้างทางตรงขอบบ่อที่มันเป็นแบบมันสร้างไม่เสร็จอะ

ไม่ใช่มอเตอร์ไซค์จักรยานแกก็เสียหลักล้ม

ขาแกเลยโดนเสียบเข้าไปทั้งสองข้างแบบนี้
ไม่แล้วไม่มีอะไรกั้นไม่มีอะไรขวางไม่มีอะไรเตือนเลยเหรอ
ก็เนี่ยค่ะมีทงแดงเตี้ยเห็นไหมค

ถนนเส้นนี้ทำมานานแล้วนะ

ไม่รู้ต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหนกว่าจะเสร็จ

ผู้รับเหมานี่ชาวบ้านพูดดิฉันไม่ได้พูดนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าผู้รับเหมาช่วยมาก

คนที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือผู้รับเหมาที่เกี่ยวข้องกับงานตรงนี้เนี่ย

เนี่ยคุณผู้ชมถามมาบอกว่าแบบนี้
คุณยายเรียกร้องค่าเสียหายค่ารักษาพยาบาลจากใครได้บ้าง

โอ้แล้วคุณไม่มีอุปกรณ์การเตือนแบบนี้เลยนะฮะ